เอาล่ะ

โอเคการผสมผสานระหว่างอิตาเลียนกับญี่ปุ่น

คือจริงแล้วมันยังมีความเป็นอิตาเลียนอยู่

แต่ว่าญี่ปุ่นมาในรูปแบบของของกลิ่น
คือรสชาติเนี่ยยังอิตาเลียนอยู่แน่นอน
แต่มันมีกลิ่นความเป็นญี่ปุ่นผสมผสานเข้ามา
มันมีกลิ่นอายของญี่ปุ่นอยู่ในนี้นะครับผม
จะบอกเป็นชีสต้องทำแช่ไว้หนึ่งวันเลยทีเดียว
คือเราใส่พริกไทยเยอะมากจริงจริงอะใช่ครับมันหอมเลยอะ
แล้วก็มีเค็มนิดนิดนะครับผมแล้วถ้าเกิดถ้าทานกับความมันหอมของตัว
ตัวซอสซอสตัวนี้มันก็จะเข้ากันเลยพอดีเลยอะนอกจากเมนูนี้มีเมนูอะไรให้เรา
มีเมนูอีกอีกสองเมนูครับครับผมเป็นอะไรเอ่ย อันนี้จะเป็นราเมง
Spicy มิโซะหมูชาชูครับ ราเมง spicy มิโซะหมูชาชูกับ
อันนี้เส้นบุกต้มยำซีฟู้ดครับ เส้นบุกต้มยำซีฟู้ดอ่า
ตอนนี้มีสามสัญชาติแล้วนะ อ่าใช่อันนี้อิตาเลียน เป็นอิตาเลียน
ระหว่างอิตาเลียนกับ Japanese อันนี้จะเป็นญี่ปุ่นเลย ญี่ปุ่นเลย
อันนี้ไทยเลยนะครับผมแต่ว่าความเป็นญี่ปุ่นก็ยังมี
สไปซี่มาเป็นส่วนผสม ไทยไทยนิดนิดเอา นิดหน่อยครับ
จุดเด่นของจานนี้เป็นยังไงครับ อ๋อจุดเด่นของจานนี้ครับ
ก็คือจะอยู่ที่เส้นครับครับผมเส้นของเราอะจะเอาไปผัด
อีกรอบหนึ่งเพื่อเอา ไปผัดแล้วใส่พริกป่นลงไปอืม
เส้นไปผัดกับพริกป่นเหรอ ให้มันมีความเผ็ดและความหอมของพริก ใช่ครับ
อ่าใช่ครับ อ๋อที่มาของสไปซี่คือตรงนี้แต่น้ำส้มน้ำซุปอะไรก็คือญี่ปุ่นเลยแท้
น้ำซุปของเราก็จะเป็นมิโซะของเราจะเคี่ยวเองปั่นเอง
ทุกอย่างทำเองหมดเลยใช่ครับชิมเส้นแล้วกันนะ

อืมอืมเส้นจะติดเผ็ดนิดนิดอ่าใช่ไม่ไม่เผ็ดมากเผ็ดนิดนิด
มีมีความเผ็ดนิดนิดของพริกอยู่อันนี้ดีกว่าต้มยำอ่า
ลองลองลองทานดูครับ อืม
ยำของเราก็จะมีส่วนผสมของรากผักชี พริก กระเทียม อืม
ครับแล้วก็พวกเครื่องปรุงต่างต่างแล้วมาปั่นรวมกัน อือ
แล้วก็ปรุงในแบบฉบับของรสต้มยำนะครับ ก็คือต้มยำไทยไทย
ที่เราคุ้นเคยกันก็จะรสอย่างนี้เลยก็คือถึงเครื่องแหละ
นูเตี๋ยวต้มยำทั่วไปมักจะใส่เครื่องต้มยำอย่างเช่นขาตะไคร้
ใบมะกรูดลงไปค่ะแต่ที่นี่ขอเพิ่มความเด็ดด้วยซอสต้มยำสูตรของทางร้าน
ซึ่งเป็นการนำรากผักชีพริกขี้หนูทั้งเขียวและแดง กระเทียมน้ำมะนาวน้ำปลาและน้ำตาล
รวมกันจนได้ซอสยำเข้มข้นแล้วนำไปปรุงรสให้กับเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เพื่อเพิ่มความจัดจ้านนั่นเองค่ะ
เพราะเราใส่เครื่องเต็มที่นะครับผมอ่าตัวเส้นบุกก็เป็นเส้นธรรมชาติ
ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเส้นที่เพื่อสุขภาพอยู่แล้วนะครับผม

เส้นตัวนี้จะทำมาจากสาหร่ายทะเลครับ

เป็นเส้นบุกที่จริงแล้วเราคงคุ้นเคยแล้วล่ะ
มีเอาไปทำเมนูหลากหลายเพราะว่ามันดีต่อสุขภาพ
ซึ่งจริงเส้นแต่ละชนิดนี้ก็สามารถทำได้ทุกเมนูเหมือนกัน

ที่เราเลือกว่าเราจะเอาไปทำเมนูไหน

อะ จุดเริ่มต้นของร้านเนี่ยมันเกิด

ของร้านก็คือเจ้านายเนี่ยเขาเป็น

ครับ แล้วนายเนี่ยเขาเป็น

ในเรื่องของเส้นมาก อ๋อเป็นคนรักเส้น

ก็เลยมีแรงบันดาลใจที่อยากจะเอาเส้น
ต่างที่ท่านท่านแบบ ชอบอะไรอย่างเงี้ยฮะเรา ชอบ
ก็มาเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านนี้ อืม

ได้ ตามใจเลย ว่างั้นเถอะอะร้าน ตามใจ

เก้าโมงเช้าครับ อ่าปิดประมาณ
ตีสามครับ

ด้วย ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่
รายการนี้สามารถมาที่ร้าน

อย่างใดอย่างหนึ่ง อืม จะฟรีโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย ใช่ครับ ฟรีเลย สาม

โต๊ะนี้นะฟรีหนึ่งอันนะถ้าคุณผู้ชม

การสามารถมาทานได้เลยนะ
นะครับให้วันนี้แล้วก็วันพรุ่ง
นี้ด้วย ให้สองวันเลยนะดูจบ พรุ่งนี้ด้วยครับ

ปิดท้ายการค้นหาเม
เส้นอนาชาติในย่านรัชดาวันนี้
ด้วยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าดังกันค่ะซึ่ง

เอ้าเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ

คือร้านอะไร ปิดท้ายภาร

เตี๋ยวเนื้อลุงหนันนั่นเองครับ

จะเติบโตกับร้านก๋วเนื้อของลูกหนันมาตลอดเลยใช่ไหมครับผม
จุดเริ่มต้นของก๋วเนื้อลุงหนันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ?

กรุงเทพมาทำงานรับจ้างอะไร
ก็ไปอยู่ตามร้านอาหารบ้าง

ครับผมแต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงจริงก็คือเพราะว่า

น่าจะขายของกินเพราะว่าคนกินทุกวัน

พอคนลูกค้าขายไปขายมาลูกค้าบอกอร่อยแล้วนะ
ก็เลยคิดว่านี่แหละลงตัวแหละ

พ่อขายตั้งแต่ถนนรัชดานี่ยังไม่มียังเป็นลูกรังอยู่เลย

ก็จะปั่นนะคะปั่นตั้งแต่สุทธิสาร
ก็ไปจนถึงเหม่งจ่ายไปจนถึงบางกะปินะคะ

ไกลค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเราต้องปั่นไปหาลูกค้าค่ะ
เพราะว่ามันจะไม่ได้มีแบบบ้านคนเยอะขนาดนี้
ตอนเกิดมาเนี่ยสี่ปีแรกก็คือยังอยู่

ใช่ค่ะก็คือเรายังนั่งข้างหลัง

เริ่มขายจริงๆก็คือตั้งแต่ปี สองห้าสอง

แต่ว่าขายเริ่มแรกนี่คนยังไม่รู้จักว่าเป็นลุงหนัด

ก็คือขายซาซาเล้งนี่ก็คือพอขายดีขึ้นมันก็ไม่ค่อยได้ปั่นแล้วก็คืออยู่ที่

เราก็เลยตั้งโต๊ะริมทาง
ครับ คราวนี้ก็มาขยับเป็นเต็นต์แล้วก็เป็นร้าน แล้ว

ตอนนี้เป็นเครื่องการันตีนะครับว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา

ไปดูว่าส่วนผสมในการทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีอะไรบ้าง

ได้ค่ะ เชิญค่ะ ไปครับ
เรื่องราวของร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อลุงหนันแล้ว
ก็อยากจะไปล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาแล้วล่ะค่ะ

ขอแวบเข้าครัวกับสองหนุ่มน็อตตูน
ในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องกันก่อนนะคะ ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น

ไม่ได้หอมหมูสับแน่นอนครับพี่

เออจริงด้วยหอมเต้าเจี่ยวครับเชฟ
เต้าเจี่ยวกับเมนูวันนี้มันมีความเกี่ยวข้องกันยังไงครับเชฟ
มีสิครับเพราะว่าวันนี้ผมจะทำหมี่นมสด

เอางี้เคยได้ยินหมี่กะทิไหมครับ

ผมก็จะมาพลิกแพลงให้เป็นหมี่นมสด
ตอนนี้เราเริ่มทำเลยเชฟ
ผัดส่วนของนมสดใส่น้ำมันลงไปก่อน

พอเราผัดทุกอย่างแบบเอาเกือบสุก

ทำให้รสชาติอาหารเข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยครับ

จะมีกลิ่นหอมนมสัมผัสนุ่มนวล
และรสชาติมีมิติมากขึ้น
และที่สำคัญครับ ตอนนี้เขามีขนาดใหม่

และสะดวกยิ่งขึ้นเพราะเป็นฝาพร้อมเปิด

โอเคครับเดี๋ยวเราตั้งให้ร้อนนิดนึงนะครับ
เสร็จแล้วเราก็จะจัดการปรุงรสกัน

ครับก็มี น้ำมะขามเปียก
น้ำน้ำมะขามเปียกครับผมน้ำปลา

เวลาใส่น้ำปลาเนี่ยระวังเพราะเต้าเจี้ยวเนี่ย

อ่าใส่เส้นเลยครับ
แล้วเดี๋ยวเส้นก็จะดูดซับน้ำพวกนี้เข้าไปแล้วเส้นก็จะสุกพอดีนะครับ

เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเชฟนี่เลยครับหมี่นมสดของเรานะครับผม

อร่อยมากๆเลยนะครับ ต้องบอกกันเลยว่า อย่างแรกเนี่ยคือเส้นเนี่ยนุ่มมาก อืม
รสชาติก็กลมกล่อมลงตัวที่สุดเลยครับพี่
ใช่เลยครับเชฟทานเข้าไปแล้วนะครับจะได้กลิ่นหอมของนมเบาอีกด้วยครับผม
อร่อยแบบนี้นี่ต้องขออนุญาตเชฟจริงครับ

ขอเอากลับไปฝากคนที่บ้านได้ไหมครับ

คุณผู้ชมครับสามารถทำเองที่บ้านได้ง่ายเช่นกันนะครับดูวิธีแล้วไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยครับผม
แต่ว่าจานนี้ขอเอากลับบ้านนะครับ